เรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลให้ดีครับ

บางคนเป็นต้อลมต้อเนื้อนะฮะ

เพราะเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น

แล้วก็ใช้มีดเอาเนื้อมาวางแล้วหั่นหั่นหั่นทำแบบนี้
ยี่สิบปี ที่มันเป็นกลมกะลานะ

บางช่วงบางตอนระหว่างการรักษาทำพิธีฮะ ตังสักเคกาเมมานังชุมนุมองเอ เทวาดา ละจุมานุมงเอเทวาดาละชุมนุมนาองเอองเอ เทวาดา ละวาโอกาสะ
นี่คือพิธีตามความเชื่อส่วนบุคคลในการตัดต้อเนื้อ

อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านเลยครับ
ผู้หญิงคนนี้ที่ใช้มือจับกะลาตาเดียว
แล้วเอามีดหั่นเนื้อเฉือนเนื้อเนี่ยนะฮะ

เป่าลมปูดเข้าไปผ่านรูของกะลาตาเดียว
พื้นที่ภาคใต้จะเรียกกะลาแบบนี้ว่าป้อยฮะ

ทุกอย่างมีขั้นตอนมีพิธีกรรมหมดเลยนะ

ทำพิธีตัดต้อเนื้อผ่านเนี่ยฮะ
กะลาตาเดียวผ่านมีดแล้วก็ชิ้นเนื้อ

ทำตั้งแต่ตอนที่ตัวเองอายุเพียงแค่สิบสี่
ทุกวันนี้อายุคือ สามสิบสี่ ปี
แล้วเห็นเขาบอกว่าคือทำแบบนี้

อาการมองเห็นชัดขึ้น

ครั้งในการตัดต่อหนึ่งครั้งค่ะค่ะ

หนึ่งเช้าเขาเรียกหนึ่งเช้าค่ะ

อำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ชื่อจริงเธอคือคุณนรมนวังวิเศษ

สามสิบสี่ ปี พิธีนี้คนที่จะมาทำเนี่ยต้องได้รับการสืบทอดจ
วิธีการก็คือจะใช้กะลาตาเดียวหรือคนใต้เรียกว่าป้อย
นี่ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบมาทำได้เลยนะฮะ ย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้สักนิดหนึ่งก็ได้ครับ

เก็บยังไงอะต้องใส่ในถังข้าวสารเพราะเมื่อก่อนกะลาตาเดียวจะใช้ตักข้าวสาร
นี่ต้องเอามาจากถังแบบนี้ เอามาจากถังเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะคะ อาๆๆ
อ้าวนอกจากกะลาแล้วยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกมีมีดมี เนื้อจะเป็นเนื้อหมูก็ได้ ค่ะ
เนื้อปลาเนื้อไก่ได้หมดเลยนี่นะฮะเหล่านี้คืออุปกรณ์สำคัญ
แล้วที่ขาดไม่ได้คือคาถาครับ คาถาต้องได้รับการถ่ายทอดจากปู่ย่าตาทวดนะครับ
นี่นะฮะคือผู้ป่วยที่มารักษาเนี่ยคือต้องมีการพูดประโยคนี้ด้วยนะ
มานิมนต์ตัดต้อให้ทีแล้วก็ต้องมีการตระเตรียมของวางบนพาน
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นพิธีกรรม
แล้วนำกะลาตาเดียวมาครอบตาไว้พร้อมดอกไม้เทียนเงินค่าครูเหล้าขาว
แล้วก็จะค่อยๆบรรจงตัดตัดอะไร ตัดเนื้อที่เอามาวางตรงกะลาตาเดียวนั่นแหละครับ
ตัดเสร็จปั๊บเขาจะมีจังหวะการตัดด้วยนะ
การตัดจะแบ่งเป็น สาม รอบ รอบแรกจะตัด สาม ครั้ง รอบที่ สอง จะตัด สอง ครั้ง รอบที่ สาม จะตัด หนึ่ง ครั้ง
พูดง่ายๆสามรอบเรียงจากสาม สอง หนึ่งแล้วการจะมีการเป่าคาถาผ่านรูนั้นผ่านไปที่ตาครับ
วันนี้คุณเดียเลยเปิดใจเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังเพิ่มเติมอย่างละเอียด ลองฟังครับ
แล้วเราสามารถตัดต้อได้กี่ชนิดนะครับ มีอะไรบ้างครับ สามค่ะ ต้อเนื้อ ต้อเลือด ต้อสารค่ะ ค่ะ สามอย่างใช่ไหม
สำหรับตัวเดียนะคะ เดียคิดว่ามีจริงเพราะเดียประสบกับตัวเอง แล้วก็ตัดหายมาหลายคนแล้วค่ะ
เดียตัดมาตั้งแต่เดียอายุสิบสี่ตอนนี้อายุสามสิบสี่ค่ะ ร่วมยี่สิบปีได้แล้วค่ะ ก็ แล้วคาถาที่ใช้อะครับ
คาถาที่ใช้อะค่ะ ยายบอกว่าห้ามจดให้จำค่ะเป็นคาถาสั้นๆนะคะ
คาถาที่ได้รับการถ่ายทอดจดไม่ได้นะครับ ต้องจำเท่านั้นเขาจะพูดให้เราจำ ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะเอามารักษาคนต่อไปย้ำนะแล้วคนที่จะได้รับการคัดเลือกต้องเป็นลูกสาว
ไม่คนโตก็ต้องเป็นคนสุดท้องเท่านั้น เราได้คุยกับคุณแม่ของคุณเดียครับ
แม่หนูเพียรอายุ เจ็ดสิบ ปีครับก็บอกว่าวิธีการรักษาต้อแบบนี้มีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ
แล้วก็สืบสารต่อกันมารุ่นต่อรุ่น ปกติแล้วไม่ได้มีการคิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
นั่นก็เป็นเงินค่าครูค่าพานครูก็ว่ากันไป
บางคนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าพอผ่านพิธีกรรมนี้แล้ว กลับมามองเห็นใสแจ๋วเลยอะ
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่คือสิ่งสำคัญอวัยวะสำคัญ
แต่ว่าการรักษาก็เลือกที่เรามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยกันแล้วกันนะครับ